เป็นคลิปที่ถูกพูดถึงเป็นดราม่าในโลกออนไลน์
ทุกคนถามเป็นเสียงเดียวกันว่า

มันเป็นคลิปที่รถคันหนึ่งขับอยู่ในหมู่บ้าน

เพลกกระเพลกเลยอะค่ะ เคราะห์ดีนะน้องอะไม่ได้เป็นอะไรสาหัสเนี่ยพอชนเสร็จปุ๊บเป็นผู้หญิงสองคนรีบลงมามาดูน้องว่าน้องเป็นยังไงบ้าง
น้องก็เดินกระเพกกระเพกคิดว่าคงจะจะกลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยเด็กที่เล่นด้วยกันก็กลับมาหา

สองคนก็ขี่สกูเตอร์ไปข้างหน้า

ท่านดูตอนตอนจะชนอีกทีนึงนะฮะ ก็จะเห็นว่ารถเนี่ย คือพุ่งมาแบบ เร็วเลยอะ
แล้วคือรถก็คือมาแต่ไกลแล้วนะคะเนี่ยน้องคือมัน คือทุกคนถามเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เห็นถ้า ตาคุณเนี่ยมองถนนอยู่
ก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือไม่ได้สังเกตเลยไม่ทันมองเลยว่าข้างหน้าเนี่ยมีคนอยู่บนถนน

คือเอาละก็เด็กก็คือเด็กก็เล่นอย่างประมาทแต่ก็ตามภาษาเด็กใช่ไหมก็วิ่งออกมาบนถนน

แต่ว่า พอเกิดเหตุเขาไม่หนีก็จริงนะแต่มันมีเรื่องราววิพากษ์วิจารณ์ตามมา
เพราะว่าเขาควักแบงค์สีม่วงคือแบงค์ห้าร้อยบาท

แล้วก็ขึ้นรถขับออกไปไม่ได้แม้แต่จะรอเจอพ่อแม่เด็ก
ครับ คือตามรายงานข่าวนะเผื่อผู้หญิงสองท่านนี้อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับ ค่ะ
แต่ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่านอกจากจะให้เงินเด็กห้าร้อยแล้วก็ยังบอกเด็กว่าอย่าไปบอกพ่อกับแม่ด้วยอะไรแบบนี้นะ
คือมันก็ไม่รู้จริงไม่จริงอะไรยังไงอะแต่เอาเป็นว่าเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันอะ
คือเอาง่ายชาวเน็ตก็ถล่มด่ากันยับเลยอะค่ะ
คือมีคนโพสต์คลิปนี้ลงเฟซบุ๊กนะคะในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม

บอกว่าหลานของเธอโดนรถชนในหมู่บ้าน
คนขับให้เงินหลานมาห้าร้อยแล้วก็ไปเลยไม่แสดงความรับผิดชอบอย่างอื่นเลย
แล้วชนใกล้บ้านที่หลานอยู่ด้วยถ้าไม่มีกล้องจะทำยังไง
หลานเนี่ยบาดเจ็บปากแตกเจ็บขา
แฮชแท็กเตือนเป็นอุทาหรณ์อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกค่ะ
ตอนนี้ทางคนขับก็ได้แสดงความรับผิดชอบแล้ว
ถึงจะรับผิดชอบแต่ทางเราก็ยังไม่รู้สึกโอเคกับการกระทำของคุณอยู่ดี
เพราะเหมือนคุณยังไม่อยากรับผิดชอบหลานเราเต็มที่
ตั้งแต่ที่ชนปลจะไม่ลบคลิปนี้เด็ดขาด
แล้วก็มีการเพิ่มข้อความไปตอนหลังด้วยนะคะ
ติดต่อมาแล้วชดใช้แล้ว ใช่
แต่ว่าคือเรื่องนี้ชาวเน็ตเข้ามาถล่มเนี่ยสองเสียงด้วยกัน
เสียงแรกก็คือด่าคนขับไปแล้วค่ะว่าขับมายังไงอะแบบมองไม่เห็นเลยหรืออย่างไร
ไม่ได้มองถนนเหรอถึงไม่เห็นเด็ก
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็ตำหนิผู้ปกครองเหมือนกันว่า
แล้วคุณปล่อยให้เด็กมาเล่นกันเองอยู่กลางถนนแบบนี้
เด็กเล็กเนี่ยมาเล่นอยู่กลางถนนแบบนี้ได้ยังไง
อันนี้ก็ถูกต้องแม้ว่าจะเป็นถนนในหมู่บ้านไม่ใช่ถนนสาธารณะถนนหลวงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ

อ่าคือก็ต้องดูแลลูกหลานนั่นแหละ ค่ะ ไปวิ่งนอกบ้านเนี่ย

เรื่องนี้ทีมข่าวเราก็ติดต่อไปพูดคุยกับ
คนที่โพสต์เรื่องนี้ก็เป็นน้าของน้องวัยเจ็ดขวบคนนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าคู่กรณีติดต่อมาแล้วชดใช้ค่าใช้จ่ายค่าทำขวัญ
เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทขอให้ลบคลิปดังกล่าวด้วย
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ติดใจเรื่องเงินตอนนี้แต่ติดใจเรื่องคำพูด
หลังจากที่ตกลงกันที่สพหัวหินมากกว่า
เพราะว่าคู่กรณีเข้ามาต่อว่าหาว่าดูแลลูกหลานยังไง
ให้ออกมาวิ่งเล่นบนถนนเรารู้สึกแย่มากคนของเราเจ็บตัว
แถมเกิดเรื่องในหมู่บ้านที่อยู่อีก
ทีนี้ที่หลายคนสงสัยกันว่าทำไมถึงมองไม่เห็นเด็กใช่ไหมคะ
คู่กรณีเองยอมรับตรงเลยว่าเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะ
เล่นโทรศัพท์ตอนขับรถอยู่ค่ะ ก็เลยมองไม่เห็นเด็กเลย
แล้วมากันสองคนแปลว่าเล่นโทรศัพท์ทั้งคู่นะคะ
คนขับและคนนั่งข้างข้างตัวน้าสาวเองบอกว่า
ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกแย่อยากฝากบอกทุกคนเลยว่า
ขับรถเข้ามาในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยขับช้ามองทางด้วย
เพราะมันคือที่ที่ต้องระมัดระวังมันมีคนเดินไปเดินมา
ส่วนเรื่องคลิปคงจะไม่ลบทิ้งเพราะอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคน

คุณน่ะเป็นพ่อแม่ภาษาอะไรทำไมไม่ดูเด็ก อ้าว
เขาพูดออกมาอย่างนี้แล้วเขาอะขับรถยังไง
ตัวผู้หญิงเป็นคนขับรถแล้วเขายอมรับด้วยนะว่าเขาเล่นโทรศัพท์มือถือ
ตอนนั้นที่เขาชนเด็กเขากำลังเล่นโทรศัพท์มือถือ
แล้วถามว่าทำไมเขาถึงมาพูดแบบนี้เราไม่ได้ปล่อยเด็กนะคะ
คือแม่เขานั่งดูอยู่นั่นแหละตอนแรกเด็กเขาเล่นหน้าบ้านนะ
เห็นทางโค้งอะทางโค้งน่ะเป็นบ้านเป็นบ้านของเรานะ
คือหน้าบ้านของเราขอแบบว่าเนี่ยเราโดนประจานแบบนี้อ้าวแล้วตอนที่
แล้วตอนที่คุณทำทำไมคุณไม่คิดว่ามันจะเป็นยังไงเป็นแบบไหน
คือถ้าเป็นแบบที่น้าสาวของเด็กบอกจริงเนี่ยผมว่ามันก็ทั้งสองฝ่ายนะ
คือฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ดูแลเด็กอย่างเต็มที่ว่าต่อให้ถนนหน้าบ้านทางโค้งหน้าบ้านก็ไม่ควรวิ่งออกมาอย่างนี้
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งขับรถแล้วดูโทรศัพท์มือถือจริงมัวแต่เห็นโทรศัพท์ไม่มองข้างหน้าจริงเนี่ย
ก็ไม่มีสิทธิ์จะไปว่าเขาว่าไม่ดูแลลูกหลานปล่อยให้ออกมาวิ่งที่ถนน